สนับสนุนโดย Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
จ้ะ เขาบอกให้เราหนักๆเนี่ยต้องเอาหน้าแองจี้มาหนัก
แม่ คิด วิเคราะห์ แยกแยะ โป๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์แม่ทั้งสองคนด้วยนะครับพบกันแล้ว จ้าคุณลูก
กับรายการกุแตก วัยมนุษย์ถ้ำค่ะ กุแตกนะครับ นี่ราย

สูรด้วยเหรอ อสูรแปลว่าอสูรแปลว่าไม่กินเหล้า อ่าอสุราไม่กินเหล้า อ่า รายการของเรา อ๋อ อ่าอ่าโอ เค
เป็นรายการที่ไม่เชื่ออะไรง่ายๆใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข่าวต่อไปนี้เหมาะสมมากเลยกับแนวความคิดของรายใช่แล้ว
การของเรา เพราะว่าจู่ๆก็มีศพเจ้าอาวาสหายไปจากโรง
อย่างไร้ร่องรอย ชาว บ้านพระสงฆ์องค์เจ้าตามหากันเพราะว่าจะถึงวันที่จะพระราชทานเพลิงศพ อื ม
ฮะ เออ ไปไหน นะฮะซึ่งอันนี้ตำรวจได้รับแจ้งความตำรวจนี่ก็
อยู่ที่พังโคนนะครับก็รับแจ้งความว่าศพของ อดีตเจ้าอาวาสวัดสิริมงคล
ท่านชื่อว่าพระครูโสพลธรรมาภิวัฒน์อายุท่าน แปดสิบ ปีพรรษาของท่าน หกสิบ นะครับ ท่านมรณภาพเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มก
ราและทีนี้เมื่อวันที่ สิบแปด เมษาก็ครบร้อยวัน เขาก็เตรียมจะเคลื่อน
ศพท่านนะคะ เพื่อที่จะเอาไปไว้ที่เมนเพื่อจะรอพระราชทานเพลิงศพ ปรากฏว่าพอเปิดลง
เย็น เจอแต่หมอนกับจีวรค่ะ ศพไม่ อ้าว เอาหมอนมาเรียงไว้ปั๊บปั๊บแล้วจีวรคลุม คุ้น เออ เนาะ ใช่
ไงอะ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาก็ไปตามหาเขาไปควานที่ในหนัง
ในน้ำนะห้าชั่วโมง ไม่เจอ แต่ไปเจอว่ามีกระดูกที่เผาอยู่ บริเวณแถ ไม่มี ฮะ
นั้น ก็เลยต้องไปพิสูจน์ว่าจะใช่กระดูกคนหรือไม่อย่างไร นะครับ เออเจ้าคณะตำบลพังโคนเนี่ยนะครับก็บอก อะไร อุ้ย
บอกว่าตอนที่บรรจุศพเนี่ยร้อยวันเนี่ยก็ไม่มีใครได้ไปดูไม่ได้ไปแคร์เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็จึงไม่มีใครรู้

ญาติไปพึ่งศัยศาสตร์ค่ะ
ไปหาคนทรง
คนทรงก็บอกว่าถูกขโมยไปโดยผู้หญิงผิวสีดำแดง
แล้วเอาไปไว้ที่วัดร้างแห่งหนึ่งห่างไกลจากที่นี่ไปประมาณ สามสี่ ตำบล
เขาก็ไปตามหากันแล้วเขาเชื่อว่าสาเหตุเนี่ย
เกิดจากความขัดแย้งระหว่างญาติ
ในเรื่องเกี่ยวกับการจัดการเรื่องศพนี่แหละ
ทีนี้พวกญาติก็ไปตามหาตามวัดร้างที่เขาว่านะคะ
ส่วนตำรวจก็ยังคงตั้งข้อสันนิษฐานต่อไปว่า
หนึ่ง อย่าขัดแย้งกัน
สองคนในวัดขัดแย้งกัน
เพราะบางคนบอกว่าให้ให้เผาเลยบางคนบอกว่าให้รอให้บทเสร็จค่อยเผา
และอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไปได้ไหมว่าพวกที่ต้องการเอา
ไปทำของลางของขลังอะไรต่างๆมาขโมยไป อ่าก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้เรื่องการพระราชทานเพลิงศพก็ระงับไปก่อนจนกว่าจะหาศพเจอค่ะ เออ

ทำไมศพพระยังแย่งกันเลย
คือคือถ้าญาติขัดแย้งกันมันอาจจะเป็นว่า
จะเผายังไงจะจัดการยังไง
แต่ถ้าเป็นทางด้านของคนในวัดก็คือว่า
บางคนบอกรอให้บทเสร็จก่อนแล้วค่อยเผา
บางคนบอกเผาเลยครบร้อยวันแล้ว

เก่งนะแต่เขาอาชีพรับประกันเลยนะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาพูดอย่างนี้แล้วไปหาไม่เจอเนี่ย
เขาจะเลิกเป็นร่างทรงไปเลย

แล้วใครเข้ามาเข้าทรงอะใครมาเข้าทรงอะ

ใช่ที่นั่งพูดอยู่นั่นน่ะ
ไหม หมายถึงว่าเขาก็ยังไม่ได้ไปหา ที่วัดยังไม่เจอ ยัง ญาติไปหาแต่ยังไม่เจอ
ไปตามร้านยังไม่เจอ แล้วก็เขาบอกญาติ
รู้แล้วด้วยนะผู้หญิงสีดำแดงผิวสีดำแดง

ก็แสดงว่าความขัดแย้งระหว่างญาติน่าจะมีอยู่บ้าง แน่นอน
ใช่ไหม แสดงว่าท่านเนี่ยตอนที่ยัง
มีชีวิตอยู่ก็มีคนมาขึ้นเยอะมากเลยใช่ป่ะ
เจ้าอาวาสวัดนี้แล้วพอเวลาท่านมรณภาพไปเนี่ย
ก็เลยอยากที่จะเอาไปแบบว่าเอาไปเป็นของตัวเองว่า
เพื่อจะได้แบบว่าทำมาค้าขายกันต่อไป
แน่เลยอย่างนี้ ก็แปลว่าเชื่อในเรื่องเครื่องรางของขลัง
เออแน่เลย แล้วเจอร่างทรงไหม
เชื่อในเรื่องทางของสั่งแล้วเชื่อร่างทรงไหม เออ
ก็เห็นก็บอกรู้แล้วนี่ว่าผู้หญิงผิวดำแดงคือใคร
เขาบอกว่าไปกี่หมู่บ้านนะอาจารย์
สามสี่หมู่บ้าน สามสี่หมู่บ้านแล้วหมู่บ้านหนึ่งพื้นที่เท่าไหร่
ไปก็เดี๋ยวเจอเอง พี่ไม่เชื่อ ประมาณนั้น
เอางี้ละกันพี่ไม่เชื่อไหมว่าร่างทรง อะนะเออใช่
เพราะพี่เคยไปที่วัดแห่งหนึ่งไม่บอกที่ไหนนะคะ พี่อยู่ข้างหลังอะค่ะ
แล้วก็เขาคงรู้ว่าพี่เป็นใครอะเรียกหาพี่ให้เข้าไปหาก่อนเลย
อืม ขณะที่มีคนอยู่ข้างหน้าเต็มไปหมดรอคิว
เราเพิ่งเดินเข้าไปเรียกเข้าไปเลย พี่ก็รู้แล้วว่าเขาก็ต้อง
หยุดนะ ถ้าฉันพูดอะไรไป แกห้ามสอดนะ คนเขาส่งเรียกอาจารย์เข้าไป
เดี๋ยวแกรู้ดีกว่าฉัน ไม่คือพี่ว่าเขาคงติดตามชาวโลก
หมายว่าโลก โลกิยะ เนี่ยนะ ก็ เขา ดู โทรทัศน์อยู่แล้ว เขาดูหมด
เรียกเราเข้าไปอะไรอย่างนี้ เรียกเข้าไปแล้วเขาว่าไงอาจารย์
ก็คือขอคุยขอทายอะไรต่าง ๆ นานาก็ว่ากันไป อืม ทายก่อนเลย
ก่อนที่จะอาจารย์จะ ทายเขาในขณะใน ขณะที่คนอื่นรอคิวตั้งนานนั่งรอ คิว
แล้วเราเป็นอะไรจู่ๆให้เรา ไม่แม่นหรอก แล้วแม่นไหมอาจารย์ เหรอ
ก็ให้ทายก่อนนะก่อนที่ จะ ยิ่ง พี่เห็นเขาเอาหนังเสือมามาปูตรงไอ้ตะปูแล้วก็ไปนั่งอะ
พี่บอกแน่จริงอะอย่าให้มันทั้งแผงสิ เอาแท่ง เดียว เออเอาทั้ง เดียว เสียบไปเลย
ใช่ไหมล่ะ เออแล้วพี่ไม่เชื่อค่ะ ให้ตำรวจเขาหาเถอะ จ้า
สรุปนี่จะขโมยไปเพื่ออะไร จะขโมยไปเพื่อไปทำของอย่างนี้เหรอ
ไม่หรอกมั้งมันคงมีผลประโยชน์ท่านเป็นพระด้านเทศนะไม่ใช่ด้านของขลัง
แล้วที่บอกพบกระดูกสิบยี่สิบแท่งอะไรนี่ล่ะ อันนั้นอาจจะ

นี่ไงเออ

ใช่ เออ กลายเป็นหมอนกับเป็นผ้าห่มนะ

มาแอบมาเอาตอน เออก็

พี่ม้าเมื่อกี้ดูรูปแบบที่แบบว่าเรียงหมอนเรียงอะไร
แล้วเอาจีวรห่มอะเหมือนมาก มืออาชีพ มืออาชีพ ไม่ใช่มือสมัคร เออ แล้วอุ้มศพไปอย่างเงี้ยเหรอ เลิศนะ แล้วเขาไม่มีกล้องวงจร

ตอนนี้เนี่ยนะพูดถึงว่าอาชญากรรมที่เกิดขึ้น

เอาเงินบริจาคไปมันไม่บาปวินาศเหรอ?

เป็นเรื่องพระเลยเป็นพระที่น่าสงสารด้วย
พระเลือกไม่ได้เมื่อมีคนถวายของ
ก็ต้องกินก็ต้องฉัน
สุดท้ายก็ช่วงหน้ารู้กัน

และอ่านข่าวนี้แล้ว สงสารพระท่านมาก อ่าอ่า

จะถวายอะไรมาใส่บาตรมาท่านก็ต้องฉันแบบนั้น
จนเกิดกรณีนี้ขึ้นตามข่าวรายงานว่า
เกิดขึ้นกับพระเจ้าอาวาสที่จังหวัดพะเยา
หลวงพ่อเปล่งใหญ่สุจิใหญ่สุจินะครับ
อายุ เจ็ดสิบสี่ ปีเป็นเจ้าอาวาสวัดบ้าน คือจังหวัดพะเยา

ท่านอาพาธสูญเสียการได้ยินของหูทั้งสองข้าง
เนื่องจากช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมามีญาติโยมนำลาบหมูดิบมาถวาย ไว้

และต่อมาก็มีอาการปวดหูอย่างรุนแรง
แพทย์วินิจฉัยว่าหลวงพ่อสูญเสียการได้ยินอย่างสิ้นเชิง
เพราะหูทั้งสองข้างติดเชื้อหวานตลายนะหมูอะอุ๊ยดูด้วยนี่เหรอ

อันนี้เป็นลู่เลยนะเนี่ยไม่ใช่ลาบนะเนี่ยเนี่ยลู่นะ
สาเหตุเพราะฉันหมูสุกดิบซึ่งน่าจะมีเชื้ออยู่
เชื้อดังกล่าวจะเข้าสู่ร่างกายเราได้ถ้าไม่นำหมูไปปรุงสุกก่อน
การติดเชื้อจะเกิดขึ้นภายใน หนึ่งถึงสาม วัน
หลังจากนั้นจะมีการหูดับ
ที่มาต้นเหตุของอาการหูดับตับไหม้ป่ะ
และนำมาสู่การสูญเสียการได้ยิน

กินของสุกๆดิบๆต้องระวังให้ดี
มีอีกเคสหนึ่งเกิดที่จังหวัดปทุมคนละเคสนะ

หนุ่มใหญ่ กินส้มตำกับภรรยาจู่ๆ ก็ชักเกร็ง ฮะ จริง
แล้วหงายหลังตึงเสียชีวิตทันที

ผู้เสียชีวิตเป็นชายอายุ ห้าสิบสอง เป็นช่างเหมารับเป็นช่างรับเหมาก่อสร้างต่อเติมบ้าน
ได้ถูกว่าจ้างให้เจ้านายมาต่อเติมบ้านพี่สาวจนวันเกิดเหตุ
เป็นวันที่ทำงานเสร็จก็ให้ภรรยาไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
แต่ก๋วยเตี๋ยวไม่ขายก็เลยได้ส้มตำปูปลาร้าแบบเผ็ดกลับมา
พร้อมกับตำไทยไก่ย่าง
ระหว่างที่ผู้เสียชีวิตกินส้มตำจนเกือบจะหมดจาน
จู่ๆก็เกิดอาการชักตัวเกร็ง
ต่อหน้าต่อตาภรรยาและพี่สาวก็พยายามช่วยกดด้านหลัง
ทำให้ผู้ตายสำลอกเส้นมะละกอออกมา

แล้วก็ล้มตัวนอนหงายเสียชีวิตในเวลาต่อมา
ตอนนี้ก็ต้องรอผ่าการพิสูจน์
ผ่าพิสูจน์ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเพราะเบื้องเป็นเพราะอะไร
เบื้องต้นผู้ผู้เสียชีวิตมีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจอยู่แล้ว
หรือว่าเส้นมะละกอมันไปอุดรูหรือเปล่า

เรื่องอาหารการกินเนี่ยมันต้องระมัดระวัง
ตอนนี้ เตือนใจกันนะเตือนใจ

พอติดเชื้อเข้าไปปั๊บเนี่ยมันก็ไปแล้วล่ะ

คือเวลาเรากินสเต็กเนื้อเนี่ยสุกๆดิบๆยังไม่ค่อยเป็นไรนะ
แต่ถ้าหมูเนี่ยสุกดิบไม่ได้เลย
ต้องหมูดิบไม่ได้เลยต้องให้สุกอย่างเต็มที่
ไม่อย่างเวลาถวายอาหารพระ
ซึ่งท่านไปปรุงต่อไม่ได้ ทำให้สุก ใช่
อย่างหนึ่งเนี่ยนะ เป็นกันหนักมากเลยนะ
คือเลือกจะกินหรือไม่กินได้อ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋ออ๋อ
คือเวลาเรากินอาหารตาม
แหมจะพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวจะโดนด่าอีกไหม
คือเอาอย่างนี้นะง่ายการกินอาหารเนี่ย
ริมฟุตปาดนะ
มีคนเนี่ยรู้จักกันเนี่ยนะเป็นคนขับรถเนี่ย

เป็นโรคไวรัสลงตับอย่างรุนแรงแล้วเฉียดตายเลย
มันก็แล้วแต่เจ้าไงบางเจ้าเขาก็ดูแลอย่างดี
เพราะอะไรรู้ไหมสาเหตุเนี่ยหมอ
บอกเลยการล้างจาน จาน เพราะว่าจานมันมันล้างไม่ได้ไง นั่นไง วิธีการดูแลใช่ไหม
มันมันล้างได้แค่ในกระมังที่เป็นน้ำที่ตักมา
แล้วก็แค่จ้วงลงไปแล้วก็แค่นั้น
แต่ไอ้ถังถังแช่สากเขาอะไม่รู้กี่ครกกี่ครกก็แช่มันไปอยู่อย่างนั้นนะ

แต่อร่อย นะพวกไอ้แช่สากอะไรเงี้ยอร่อยนะเชื้อได้
รู้เข้าใจเราก็ชอบ
แต่ มัน ต้องระวังดูแลและยิ่ง อากาศ ก็ ดูแลกันดีแต่จ
จริงแล้วเนี่ยพี่ว่านะวิธีการอันหนึ่งเนี่ย

สำหรับคนที่เกิดอาการอย่างนี้ไว้ก็ดีเหมือนกันนะ

บางทีกินเผ็ดแล้วมันสำลักนะมันก็มีส่วนนะ

แบคทีเรียมีเป็นร้อยเป็นพัน พอ
พอแก้ตัวนี้ได้ตัวใหม่มันก็ไปเจริญพัฒนาใหม่
เออใช่ จริง

มีคนงานเข้าอย่างน่าเห็นใจ
คราวหน้าไม่เบรก ไม่เบรกหน้าคราวหน้า
อาจารย์จะไปไหนวะ เอาเบรกหน้ามีคนงานเข้าอย่างน่าเห็นใจโอเค
โอเคสักครู่ค่ะ
ละค่ะมาเลยกลายเป็นดราม่าเบาเลยในโลกออนไลน์กันเลยทีเดียวนะคะ
เมื่อดีเจคนดังนะฮะอันภูวนาศก็เป็นเจ้าบ่าวไปหมาดเนี่ยนะ
เมื่อไม่กี่เดือนมาเนี้ยคัดลอกบทความจากนักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
ลงในเฟซบุ๊กแม่วันนี้เองดิฉันก็เพิ่งได้อ่านไป
อ่านไปแล้วก็ยังมีความรู้สึกว่าโอ้ตายแล้วก็ช่างเขียนนะ
แบบว่าเข้าใจวิธีการที่จะแบบว่าทำงานในการธุรกิจเนี่ยนะฮะ
ซึ่งโดยบทความเนี่ยเกี่ยวกับการพัฒนาการทำงานนะฮะ
แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งเป็นแนวทางของดีเจคนดังอยู่แล้วอะเนาะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาพอทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยนะฮะในคอมเมนต์เนี่ยก็
อย่างดิฉันเองก็ยังชื่นชมอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้คอมเมนต์เข้าไป
แต่ก็มีคนเขียนไปว่าโอ้โหพี่อันเขียนดีอะโอ้โหมันจริงอะที่สุดเลยอะพี่อะอย่างนี้นะ
แล้วก็แล้วดีเจพี่อันจะตอบว่าอย่างนี้ค่ะ
ก็แปลว่าเขาก็ไม่ได้เคลมว่าเป็นของเขา ถูกไหม่ เขา ก็บอกว่าคนอื่นเขียนมาใช เขาก็ตอบมาอย่างนี้นะคะ
ก็ยังมองว่าทำไมถึงไม่ให้เครดิตในบทความแล้วก็มีผู้ต่อว่าจำนวนมากเลย

เห็นที่คุณอันตอบเม้นบนบน

อ่านทุกคอมเมนต์ก็จะเข้าใจว่าคุณอันเขียนเอง
น่าจะให้เครดิตเจ้าของหน่อยนะคะ

แล้วมันจะขึ้นว่าพี่แชร์ของใคร
คือชื่อเจ้าของเขาจะมาเองเลย ใช่
ก็คือน่าจะแชร์เครดิตเขานะ

นักธุรกิจที่เป็นเจ้าของบทความนี้
เขาก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คุณอันเลยค่ะ
แล้วก็เขาชี้แจงบทความดังกล่าวนี้เป็นของตนเองนะ
ชี้แจงพร้อมกับบอกว่าคอมเมนต์ได้โพสต์

ทำนองว่าผมไม่ซีเรียส

โทษอะไรไม่อย่ามาโทษอะไรมากมายเลย

ในท้ายสุดคุณอันก็เลยได้โพสต์ข้อความใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็โพสต์ลิงก์ต้นเรื่อง

เรียกว่าเป็นการจบดราม่าทันที

ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ย
แต่แต่ดีดีเลยแหละ

พอดีอันเขาไม่ได้กดแชร์ใช่ไหม

เขาก็ไม่ได้ออกตัวว่าเขาเป็นคนเขียน
เขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้เขียนเอง
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย

ดราม่า ไปเจอคนบริการไม่ดีดรา ม่า อืม อืม
ไปเจอคนไม่ลุกให้ผู้หญิงนั่งในรถไฟดราม่า
ไปเจอคนไปจอดรถที่คนพิการดราม่า

พูดอะไรเนี่ยนะไม่ดูแล้วก็ด่ามา
นี่โดน นี่โดนอย่างแรง
และเฉพาะคนที่ไม่เห็นตามในโลกโซเชียลนี่ก็เจอดราม่านะ

ต้องเห็นตามเขานะถ้าคิดต่างปุ๊บด่าเลย
ตายกลายเป็นเน็ตไอดอลได้ยังไงก็ไม่รู้งงมาก
ต้องเห็นตามกันหมดสมัยนี้ใครคิดต่างโดนด่า
คือพี่ว่าจริงแล้วบางเรื่องบางราวมันก็เรื่องเล็กเรื่องน้อย
จะมาขึ้นดราม่ากันมากมายอะไรทำไม
และอีกอย่างหนึ่งคนบางคนสะใจเวลามีคนมาเห็นด้วยแล้วก็มาสำทับ
เจอเหมือนกันเลยเคยโดนเหมือนกันชอบฟินค่ะ ทันที
ก็จริงแล้วเนี่ยในข้อความที่อันเขาลงเนี่ย
ดิฉันก็อ่านเลยนะตั้งแต่ตอนสาย
ฉันก็อ่านเออดีนะจำไม่ได้แล้ว
คือประมาณว่าวิธีการทำงานหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้น
ก็อ่านแล้วว่าเออก็เก๋ดีเหมือนกันแล้วก็เฉยนะ

อันนี้ข้อความนี้ไงใช่ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้เห็นนะที่บอกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตนอะไรสักอย่างป่ะ

ช้างจับตะกะแตนคนโง่ๆที่ชอบทำอะไรเกินพอดี
ผมมีตัวอย่างหลายคน เล่าให้ฟังสองคนละกัน
เออก็คืออย่างนี้ เขามีเงินแค่ สามพัน บาท แล้วคืออะไร
เพราะว่าเขาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งหมดแล้ว
เขาก็เลยแบบว่าอยากจะให้คนที่ออกแบบโลโก้ออกแบบให้เขาหน่อย
ออกแบบให้ สามพัน บาทได้ไหมมีแค่นี้
คนที่ทำโลโก้เนี่ยออกแบบมาทั้งหมดหกแบบ

ก็แบบตายแล้วแค่สามพันบาทเนี่ยมันทำให้ตั้งหกแบบเนี่ย
และดีหมดทั้งนั้นเลยเขาก็เลยเกรงใจให้ไปเป็น ห้าพัน บาท
แล้วเขาก็จะเปรียบเทียบอีกคนนึงอะไรก็ไม่รู้เนี่ยจำไม่ค่อยได้แล้วยาวเหมือนกัน
แก่แล้วก็แบบนี้จำอะไรไม่ค่อยได้

มันไม่เป็นเรื่องควรจะต้องจำมากเว้ยจำบทละครได้ตังค์เว้ย
อย่างคนที่เขียนที่เขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสนะ
พี่ว่าตัวพี่เองถ้าเกิดพี่เขียนอะไรดีๆ แล้วคนเอาไปแชร์นะ พี่ก็ไม่เสีย

แค่ที่ว่าได้มีคนเอาไปเผยแพร่ให้คนได้อ่านเยอะ

ดิฉันเองก็เคยเจออย่างนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรเลย

แล้วในทางกลับกันดิฉันเองเนี่ยนะ
คือเป็นคนเขียนหนังสืออยู่ด้วยใช่ไหมฮะ
ในหนังสือพลอยแก้มเพชรที่เขาเลิกไปแล้ว

ฉันไปไหนก็ไม่รู้แล้วเขาก็ให้ข้อความอะไรมาเนี่ยเป็นเล่ม
เขาบอกว่าอันนี้ให้คุณม้าไป

บอกต่ออะไรอย่างเงี้ยพอเราเอามาอ่าน

แล้วก็เออมันเป็นเรื่องราวดี

เอาไปก๊อปอย่างนี้ลงใน
ลงใน โซเชียล

เพราะเราเขียนหนังสืออยู่เสร็จแล้วปั๊บเนี่ย

ต่างนานา ของพจน์ก็มีอาจารย์เวลาพจน์เอาลง

นั่นเขาจะบอกขอ แชร์นะคะ ไม่ อ่า
พจน์ก็บอกแชร์ไปเถอะไม่ใช่พี่เขียน

มีเพื่อนอีก สองพัน คนมันก็ได้อีก สองพัน ถูกไหมเพราะฉะนั้นพี่ชอบค่ะ อะไรสิ่งดีที่เป็นประโยชน์กับประชาชนเราก็

อย่างเช่นเรื่องซื้อรถให้น้องเนี่ยเหรอ

ไม่ได้กัดป้าก็เป็นสิ่งที่ดีเว้ย
เอออีนี่นี่มึงหวะนะ

หลานชายพี่ เขามีเอ่อ
เขามีเมียเขามีลูกแล้วเวลาที่เขาเอาไปทำงาน

ก็เลยบอกว่ามีคนละคันก็แล้วกัน